ว่าเรื่องของสารวัตรสิวมันมีความคืบหน้าเกิดขึ้นต่อเนื่องทุกวันเลยเหมือนกันนะ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เราก็ติดตามกันแบบเข้มข้นสารวัตรสิวต้องไม่ตายฟรีค่ะ
สารวัตรสิวต้องไม่ตายฟรีนะคุณผู้ชมเกาะติดเรื่องนี้กันเพราะว่ารองโจ๊กบอกแล้วว่าตำรวจชั่วเนี่ยไม่เอาไว้
เพราะฉะนั้นพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศหน่อยค่ะ มีการจับกลุ่มตำรวจชั้นสัญญาบัตรเนี่ยนะคะหกนาย
ซึ่งก็เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับแหละก็คุมตัวสอบเครียดเลย
คือคนถามว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดตำรวจทำผิดจะต้องใส่กุญแจมือไหม
เขาบอกว่าไม่มีข้อยกเว้นในเรื่องนี้ด้วยนะคะนี่ค่ะ
เมื่อวานนี้เนี่ยพนักงานสอบสวนที่สภ.เมืองนครปฐมก็ต้องเร่งสอบปากคำค่ะตำร
ก็อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดแหละที่สารวัตรสิวโดนยิงน่ะ
หลังจากที่สอบสวนนะคะก็เจอพยานหลักฐาน
ว่ามีผู้เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือผู้ก่อเหตุ
ทีนี้ก็เลยมีการยื่นสารจังหวัดนครปฐม
ค่ะขออนุมัติหมายจับตำรวจหกนาย
และทั้งหมดเนี่ยเป็นตำรวจระดับชั้นสัญญาบัตรนะคะหกนายเนี่ยมี
ใครบ้างก็มีพันตำรวจตรีเกียรติศักดิ์สมสุขอายุ ห้าสิบสอง ปี เป็นสารวัตรสืบสวนสภ.กระทุ่มแบนที่สมุทรสาคร สองก็คือร้อยตำรวจโทประสานรอดผลอายุ ห้าสิบแปด ปี รองสารวัตรกองบังคับการทางหลวง
ก็คือร้อยตำรวจตรีนิมิตรสลิดกุลอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี รองสารวัตรจราจรสภ.เมืองนครปฐม
คนนี้คุณผู้ชมร้อยตำรวจตรีนิมิตรเนี่ยนะคือคนที่ขี่รถคุ้มกันกำนันนกหลังจากเกิดเหตุ
คุณผู้ชมฟังท่อนนี้ดีๆนะ เดี๋ยวเราจะมาขยายว่าหลังจากที่หน่องอะ ยิง สารวัตรสิวไป อืม ค่ะ อ่า
แต่ละคนมีบทบาทอะไรบ้าง ใช่แล้วเดี๋ยวจะให้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดด้วย
ก็คือร้อยตำรวจเอกนรงศักดิ์แตงอำไพอายุ ห้าสิบแปด ปี รองสารวัตรกองบังคับการทางหลวง
ก็คือร้อยตำรวจเอกณัฐพล นาคกรตำแหน่งเป็นเป็นรองสารวัตรกองบังคับการทางหลวงนะคะ
และอีกหนึ่งนายก็คือร้อยตำรวจตรีสรรเสริญศรีสวัสดิ์อายุ ห้าสิบห้า ปี เป็นรองสารวัตรกองบังคับการทางหลวง
ทั้งหมดเนี่ยหกคนที่น้ำแข็งบอกรายชื่อไปเนี่ยนะคะโดนดำเนินคดีค่ะ
ข้อหาเป็นเจ้าพนักงานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ช่วยไม่ให้ผู้อื่นได้รับโทษ
แล้วก็เรื่องของการร่วมกันทำลายซ่อนเร้นวัตถุพยานร่วมกันช่วยเหลือผู้ที่กระทำผิด
แล้วนอกจากนี้นะคุณผู้ชมดูหน้าจอ
หน้าจอที่เห็นอยู่สี่นายที่เป็นตำรวจทางหลวง
ทั้งหมดเป็นรองสารวัตรสถานีหนึ่งกองกำกับการสอง
เอาง่ายๆเอาง่ายๆเป็นลูกน้อง โดยตรง แล้วคือนายโดนยิงขนาดนี้โอ้โหพูดแบบนี้แล้วมันบอกไม่ถูกเลยจริงๆค่ะ ลูกน้อง โดยตรงเลย
เมื่อคืนนี้เนี่ยนะทางด้านรองโจ๊กเนี่ยพร้อมด้วยชุดสืบกองปราบ แล้วก็ชุดสืบตำรวจภูธรภาคเจ็ด
ก็เลยนี่ค่ะคุมตัวตำรวจหกนายเอามาสอบนะที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดที่นครปฐม
เห็นไหมทุกคนใส่แมสใส่หมวกคือจะหลบสื่อแต่นักข่าวเองเนี่ยก็ไปปักหลักรอทำข่าวอยู่นะคะ
เบื้องต้นทั้งหมดก็ยังให้การภาคเศษอยู่ค่ะ หลังจากที่มีการสอบเข้ม สอง ชั่วโมงกว่า
รองโจ๊กนะเอาตัวทั้งหมดขึ้นรถผู้ต้องหาไปเข้าห้องขังที่สภเมืองนครปฐมเลยค่ะ
นี่แหละค่ะเป็นบรรยากาศช่วงนั้นเนี่ย นะคะตอนที่ลงจากรถรองโจ๊กย้ำเลยนะ ฮะ
ว่าไม่ว่าผู้ต้องหาจะให้การแบบไหนก็ตาม
อันนี้ไม่ได้หนักใจเลยเพราะว่าสารอนุมัติหมายจับ
เอาปืนเอาปืนจากมือของนายหน่องเนี่ย
ห่อห่อด้วยผ้าผ้าปูโต๊ะจีนคุณผู้ชม
แล้วก็เอาไปซ่อนมีคนพาน่องพากำนันหนี
รวมทั้งการเก็บวัตถุพยานหลักฐาน
เรื่องกล้องวงจรปิดที่เราบอกว่าโดนถอดออกโดนถอดออก
เซิร์ฟเวอร์เนี่ยแหละโดนถอดออกไปนะคะ
โจ๊กบอกเลยนะตำรวจที่พฤติกรรมแย่ๆแบบนี้
ต้องปราบให้เด็ดขาดต้องไม่มีการช่วยเหลือ
และพอโดนจับปั๊บถามว่าตำรวจต้องใส่กุญแจมือไหมอะ
ก็แน่นอนสิต้องได้รับการปฏิบัติเช่นเดียวกับผู้ต้องหาคดีอื่นๆนะคะ เพราะฉะนั้นนายหน่องไม่มีมูลเหตุจูงใจที่จะมา
ที่จะมายิงตัวสารวัตร เพราะฉะนั้นการยิงเนี่ยมันต้องมีคำสั่งให้ยิง วันนี้ตำรวจที่ไม่ดีที่โดยเฉพาะมีวิธีการที่ย่ำแย่แบบนี้นะครับนะวันนี้ก็ต้องใช้มาตรการเด็ดขาดในการขอมาต่อศาลออกหมายจับใส่กุญแจมือ ปฏิบัติ
เหมือนเช่น ผู้ต้องหารายทั่วไปเนี่ยผู้กำชารูปแบบก็ต้องไปกำชับ
ลูกน้องตัวเองว่าจะต้องไม่ไม่เดินตามหลัง นักการเมืองที่
หรือ ผู้มีอิทธิพลแบบอย่างนี้
ตำรวจทั้งหกนายเนี่ยนะคะ ตอนนี้ก็มีคำสั่งให้ออกจากราชการออกจากราชการครับ
สังกัดภาคเจ็ดแล้วก็สอบสวนกลางด้วย เดี๋ยวต้องดูนะพี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชม ครับ
แม้ว่าวันนี้จะเป็นวันอาทิตย์แต่แน่นอนค่ะเขาก็ต้องมีการสอบสวน
มีการขยายผลอีกแน่นอนเรื่องใหญ่ไง คดีเนี้ ย ครับใช่
แล้วคนอยากรู้ว่าคืนวันนั้นน่ะคืนวันนั้นปั้งปั้งปั้งปั้ง
หลังจากสารวัตรสิวโดนยิงเข้าไปแล้ว โดยเงื้อมือของหน่องเนี่ยคุณผู้ชม ฮะ
แต่ละคนไปไหนกันบ้าง มี วงจรปิดให้ดูครับ ค่ะ
ตัวแรกเนี่ยตอนสามทุ่มสิบนาทีนะของคืนวันที่หกกันยายนวันพุธนะคุณผู้ชม
พอสารวัตรสิวโดนยิงไปกำนันนกกำนัน นกและหน่อง พากันขับรถหลบหนีออกจากบ้านหลังเกิดเหตุเลย ค่ะ
กลุ่มของกำนันนกกับหน่องเนี่ย ขับรถตามกันมานะแล้วก็ มุ่งหน้าไปมุ่งหน้าไป ค่ะ
ทางวัดตากล้องอยู่ใกล้กับบ้านกำนันนกนี่แหละ นี่ครับคุณผู้ชมฮะเป็นขบวน ฮะครับ
คันแรกเป็นฟอร์จูเนอร์สีขาวครับ
แล้วมีรถตำรวจเป็นจักรยานยนต์
นะสองคันขับตามมาด้านหลังเหมือนปิดท้าย ให้อะ ใช่นี่ ไง เนี่ยเนี่ย เนี่ยภาพเนี้ยเลยอะ คือ นี่ผ่านไปแล้วผ่านไปแล้ว
พอหลายคน หลายคนเห็นภาพก็เลยแบบว่าเหมือนกับเป็นคุ้มกัน มาก่อน
แต่คนในรถมันคือคนที่ทำผิดไง
ตำรวจสองนายนั้นยังใส่เครื่องแบบตำรวจนะพี่น้ำแข็งพี่เบิร์ต
ใส่หมวกกระน็อกขาวด้วยแล้วมีกระบะฟอร์ดสีขาวตามมาติดติดแล้วก็
จูเนอร์ขาวหลังคาดำตามหลังมาอีกหนึ่งคันนี่คือขบวนที่ขับตามกันมาหลัง
สารวัสสิวโดนยิงสักพักมีมอเตอร์ไซค์ขี่ตามมาอีกสามคันครับ
ครับ คันแรกที่ซ้อนคนที่ซ้อนท้ายนะ สวมเครื่องแบบสีกากีมาเลย
อืม ค่ะ เสื้อเกราะดำด้วย แล้วคันที่สองคนขี่มอเตอร์ไซค์สวม
เสื้อเหลืองและคันที่สามเนี่ยตามมาเป็นคนเป็นคันสุดท้าย ครับ
ผ่านกล้องไปอย่างเร็วเลยครับต่อมาเป็นวงจรปิด ตรงสวนหย่อม
ตรงสวนหย่อมเนี่ยคุณผู้ชมมุมนั้นจะเห็นขบวนรถของกำนันนก
ขับผ่านสวนหย่อมนี่นี่ตรงนี้อยู่ไกลๆหน่อย
มุ่งหน้าตรงไปหลังวัดตากล้อง เขาไปไหนอะเขาจะลัดเลาะลัดเลาะออกไป
ไปเจอกันที่บ้านของหน่องที่ราชบุรี ถ้าเลี้ยวไปทางขวาเนี่ย อ๋อ
จะไปบ้านกำนันนกแต่ขบวนรถไม่ได้เลี้ยวกลับบ้านครับ
ครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นข้อมูลที่ขัดแย้งกับข้อมูลก่อนหน้า
ที่บอกว่าหลังก่อเหตุเนี่ยพวกเขาย้อนกลับไปที่บ้านอีกครั้ง
สรุปก็คือหลังสารวัตรสิวโดนยิงปุ๊บพวกเขาหนีไปเลย
ถัดมาเกือบเกือบสี่ทุ่มครับประมาณสามทุ่มสี่สิบหกฟอร์จู
ค่ะ จะเห็นว่าหน่องเนี่ย ขับผ่านตรงจุดนั้นอย่างเร็วเลยครับ
นี่ฟอร์จูเนอร์นี้ไป เร็วเลย ถัดมาหกนาที สามทุ่มห้าสิบสองนาทีเนี่ย ค่ะ
จับภาพรถคันเดิมมุ่งหน้าแยกชลประทาน
ถ้าเลี้ยวขวาเนี่ยไปไปอำเภอนครชัยศรี
ที่ นครปฐมจะ เชื่อมต่อออกไปยังจังหวัดราชบุรี ก็ขับต่อเนื่องกันเป็นขบวนละครับค่ะ อืม
คาดว่าหน่องมีการแวะเปลี่ยนครับเป็นรถฟอร์ดเรนเจอร์สีขาว
แล้วก็หลบหนีมุ่งหน้าไปยังจังหวัดกาญจนบุรีก่อน ที่สุดท้ายจะไปโดนตำรวจเนี่ยตามไปถึง ค่ะ
แล้วก็วิสามันในที่สุดครับ นี่ฮะ โอ้โหแล้วนี่ดูสิขบวนรถนำ รถปิดท้ายขบวน ครับ
เรียกว่าเป็นขบวนใหญ่แล้วในขบวนนั้นก็มีตำรวจอยู่ด้วย
ทางด้านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมครับพลตำรวจตรีจักริดเครือสุนทรวานิชก็มาชี้แจงว่า
ตำรวจที่ขับตามขบวนกำนันนกเนี่ยคือร้อยตำรวจโทนิมิตรสลิดกุล
เป็นรองสารวัตรจราจรสภ.เมืองนครปฐมไม่ใช่พลขับของเขานะตามที่เป็นข่าว
แต่ก็เป็นคนรู้จักกับสารวัตรสิวนี่แหละคุณผู้ชม
ค่ะ เนื่องจากว่าภารกิจของตำรวจภูธรนครปฐมบางครั้งก็ต้องใช้รถกรุยทาง
เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้บังคับบัญชานั่นเอง
ก็จะมีการให้มาปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวในบางภารกิจ

ก่อนที่เจ้าตัวก็คือพลตำรวจตรีจักริดจะมารับตำแหน่ง

เนื่องจากว่าเขามีความสนิทสนมกับทางกำนันมาก่อน
ผมเพิ่งทราบนะฮะก็เขาคงใช้เวลาหลังจากที่เลิกงานแล้วเนี่ย

ตำรวจพื้นที่นะครับอื่นที่เข้าไปร่วมงานเลี้ยง
สังกัดอยู่ที่เมืองนครปฐมนะครับ

จำชื่อร้อยตำรวจโทนิมิตรสลิดกุลไว้ดีๆนะคุณผู้ชมนะ
จริงแล้วเนี่ยสารวัตรสิวแกเพิ่งมา
เข้ามาประจำพื้นที่ได้ไม่นาน ครับ
แต่แกเนี่ยได้รับการชักชวนจากร้อยตำรวจโทนิมิตนี่แหละ
ให้มาร่วมงานวันเกิดของกำนันนกลูกชายผู้ใหญ่โยชน์
ซึ่งเป็นที่รักของชาวบ้านในเดือนพฤศจิกายน
แล้ว สารวัตรสิวเนี่ยเคยไปแค่ครั้งเดียวแล้วไม่เคยไปอีกเลยนะ
และในวันเกิดเหตุร้อยตำรวจโทนิมิตรก็ไปร่วมงานด้วย
พอมีการยิงกันก็ก็กลับเลย
ซึ่งเรื่องนี้ ทางพลตำรวจตรีจักริด
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมก็บอกว่า
ถ้าผิดก็ว่าไปตามผิด นิ้ว ไหนร้ายก็ต้องตัดทิ้ง ค่ะ ใช่
แล้วร้อยตำรวจโทนิมิตรก็มีชื่อเป็นหนึ่งในหกนายตำรวจที่ถูกออกหมายจับ
เมื่อ กี้ไง เออที่พี่น้ำแข็งรายงานให้ฟังเมื่อสักครู่ด้วยนะครับ
มาถึงตรงนี้เบิร์ตว่าคุณผู้ชมมีคำถาม
แต่เบิร์ตบอกก่อนเลยว่าเบิร์ตเห็นใจตำรวจ ดีๆที่ดูข่าวอยู่ตอนนี้ ครับ
เพราะตอนนี้คุณผู้ชมมีคำถามแล้วว่า
พวกคุณทำกับเพื่อนตำรวจแบบนี้ได้ยังไง นะครับ อืม
ไปดูครับตอนสารวัตรสิวไปโรงพยาบาลคุณผู้ชม
ไปดูกล้องวงจรปิดนี้ที่หน้าห้องฉุกเฉินฮะ นะครับ ค่ะ
จะเห็นรถเก๋งนะรถเก๋งสีเงินขับมาด้วยความเร็ว
แล้วก็ไปจอดฮะไปจอดที่หน้าห้องฉุกเฉินเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาสิบแปดนาที โอ้ นี่นะ
คุณผู้ชมดูนะดูไปเรื่อยนะ

ตำรวจที่อยู่ด้านหลังเนี่ยรีบเปิดประตูลงจากรถครับ

จากนั้นก็เปิดประตูหน้าซ้าย
เปิดประตูหน้าซ้าย เอาใครลงมาเอาใครลงมาเอา สารวัตรสิวลงมาครับ โอ๊ย

ขึ้นเปรย์แล้วเข็นเข้าห้องฉุกเฉินทันทีเลย
คนขับรถนะครับที่ลงมาในสวมเสื้อกั๊กนะครับ

จากการตรวจสอบพบว่าคนที่นั่งมาที่เบาะหลังนะครับ
ก็คือพันธุ์ตำรวจเอกกฤษฎาพรจงอักษร
ท่านผู้กำกับการสอนอพญาไทย
ส่วนคนขับรถคือหมู่เจนฮะ
ต่อมานะครับกล้องวงจรปิด ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที
คุณผู้ชมรถกระบะสี่ประตูสีทอง
นำพันธุ์ตำรวจโทวสินพันปี
ท่านรองผู้กำกับการสองกองบังคับการตำรวจทางหลวง
คนนี้ก็ถูกยิงได้รับบาดเจ็บนะครับ

ตำรวจนะครับลงจากประตูฝั่งคนนั่งก็คือ
พันธุ์ตำรวจเอกวัชิรายาวไทยสงศ์
ผู้กำกับสองกองบังคับการตำรวจทางหลวง

คุณผู้ชมเรามีลูกศรนำสายตาไว้นะนะครับ
ผู้ชายเสื้อสีเขียวที่หลังกระบะประคองผู้ได้รับบาดเจ็บ
ท่านนั้นคือพันตำรวจโทนรงค์พิทักษ์ฉงวน
สารวัตรฝ่ายอำนวยการกองกำกับการสองกองบังคับการตำรวจทางหลวง
ส่วนคนขับรถมาก็เป็นตำรวจครับ
แต่ยังไม่รู้ว่าเป็นใครยังไม่รู้ว่านายไหน
จากนั้นนะครับมีรถเก๋งขับตามมาอีกหนึ่งคัน
คนขับคือพันตำรวจโทพระทรวรยาวิสุทธิ์
ท่านเป็นสารวัตรนะครับสืบสวนสอบสวนสภ.สะยายโสมจังหวัดสุพรรณบุรี
ทั้งสี่นายเข้าไปในห้องฉุกเฉิน

เมื่อกี้มีคำถามว่าพวกคุณทำกับเพื่อนตำรวจแบบนี้ได้ยังไง ใช่
คำถามเพิ่มคุณทรยศต่ออาชีพตำรวจได้ยังไง
แล้วคุณทรยศต่อประชาชนได้ยังไง

แล้วคือคอมเมนต์นี้เผ็ดร้อน มากเลยนะ ใช่
นอกจากเป็นเพื่อนตำรวจบางคนเป็นลูกน้อง ลูกน้องใช่
โดยตรง เห็นเจ้า นายเห็นผู้บังคับบัญชาโดนยิงต่อหน้าต่อตา อืม ฮะ

คุณผู้ชมเราต้องชี้แจงข้อมูลนี้หน่อย
ร้อยตำรวจโทนิมิตเนี่ยเป็นคนพาพลตำรวจตรีจักริด
ซึ่งมารับตำแหน่งผู้การนครปฐมได้ฮะ

แล้วก็เป็นคนพาไปงานเลี้ยงของกำนันนกในเดือนพฤศจิกายนแล้ว
ค่ะ พลตำรวจตรีจักริดเขาบอกเขาก็ไปแค่ ทีเดียว ฮะ
หลังจากนั้นไม่เคยไป อีกเลย อืมใช่ค่ะทีนี้คุณผู้ชมตัดภาพ
มาดูบรรยากาศงานศพของสารวัตรสิวหน่อยค่ะ ครับ
แน่นอนพอสูญ เสียตำรวจน้ำดีไปเพื่อนตำรวจเอง ฮะ
ผู้บังคับบัญชาก็มาร่วมงานศพ
เมื่อวานนี้ค่ะจัดงานศพเป็นคืนที่สามแล้วนะคะ
นี่จัดงานสวดที่ศาลาสิบเอ็ดค่ะวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหาร
นักข่าวของเราเนี่ยนะคะได้พูดคุยกับทางดับแจ็ค
แล้วอีกคนนึงที่คุยด้วยเนี่ยก็คือดาบเดี่ยว
ดาบแจ็คเนี่ยนะคะหรือว่าดาบตำรวจสุดที่รักทองอุ่น
เป็นผู้บังคับหมู่สถานีตำรวจทางหลวงที่หนึ่งกองกำกับการสองหัวหน้าทางหลวงมหาชัย
ส่วนดาบเดี่ยวเนี่ยนะคะเป็นดาบคือดาบตำรวจธนโรธรัตนสิริสุรสิน
เป็นผู้บังคับหมู่สถานีตำรวจทางหลวงหนึ่งกองกำกับการสองกองบังคับการตำรวจทางหลวงบรมราชชนนี
เรียกง่ายคุณผู้ชมทำงานใกล้ชิดมากกับสารวัตรสิว
เอาดาบแจ็คก่อนละกัน ดาบแจ็คพูดถึงความประทับใจที่มีต่อสารวัตรสิว
บอกว่าเนี่ยตั้งแต่ผมทำงานด้วยกันมานะสารวัตรสิวเป็นคนอัธยาศัยดีเลยเป็นกันเอง
แล้วเวลาที่แกมาทำงานเนี่ยไม่เคยให้ลูกน้องเรียกว่านายเลยนะ
แต่จะเรียกลูกน้องที่อายุเยอะกว่าว่าพี่ทุกครั้งที่เจอทักทายทุกครั้ง
สารวัตรสิวเป็นคนไหว้ก่อนด้วยซ้ำแล้วไม่ได้คิดเลยนะว่าแบบ
ฉันคือหัวหน้าฉันคือนายส่วนดาบเดี่ยวค่ะดาบเดี่ยวเล่าให้ฟังนะ
บอกว่าผมตั้งใจจะทำหน้าที่ผู้ใต้บังคับบัญชาให้ดีที่สุด
จนถึงวินาทีสุดท้ายตั้งใจจะมาร่วมงานศพทุกวัน
แล้วพี่คุณผู้ชม อยากให้ฟังมากๆเลยอะ
ดาบเดี่ยวเขาประทับใจสารวัตรสิวเพราะอะไรรู้ป่ะ

ขณะที่วันเกิด ของดาบเดี่ยวนะ ดาบเดี่ยวอะเขาเป็นแฟนหง ครับเออ
ในขณะที่สารวัตรสิวเป็นแฟนผี
แล้วรู้ไหมคือสารวัตรสิวซื้อเสื้อ
ซื้อเสื้อบอลให้กับดาบเดียว
แล้วเสื้อบอลนั้นเป็นเสื้อบอลฤดูการใหม่อะ

ผมไม่เคยบอกท่านเลยนะว่าผมชอบทีมไหน
แต่ท่านใส่ใจรายละเอียดไม่เชื่อลองฟังดูคุณผู้ชม

เพราะว่า มาเนี่ยยังบอกตรงว่าท่านเป็นคนที่ดี

ท่านจะมาก่อนมาพูดเสมอก่อนมาถึงก่อนเนี่ย
พี่ตลอด เราหันหลังให้เราไม่เห็นท่านมาเนี่ย

หายากครับที่จะมาอยู่กิน
อยู่ทำงานกลางแดดกับลูกน้องอย่างนี้
ซึ่งน่าจะเป็นคนต้นที่ผมมาอยู่ที่นี่
ถึงจะคบกันไม่กี่เดือน
แต่ท่านได้ใจลูกน้องทุกคน เนี่ย เห็นไหมนี่คือความประทับใจของดาบเดี่ยวค่ะและพี่สาวของสารวัตรสิวนะบอก อ่า ครับ
กับทีมข่าวค่ะ บอกว่าครอบครัวเราเนี่ยภูมิใจนะ ภูมิใจกับสารวัตรสิว รู้ถึงความซื่อสัตย์ของน้องขอบคุณทุกเสียงชื่นชมที่ตอนนี้ค่ะ คนที่ดูข่าวอยู่ คนที่ติดตามข่าวนี้อยู่เนี่ยส่งกำลังใจมาให้กับครอบครัวเยอะมาก อันนี้นะพี่เบิร์ดดอมคุณผู้ ชมถือว่าเป็นเกียรติแห่งวงตระกูลเลยครับ อืมครับ
ส่วนเรื่องทางคดีก็ให้เป็นหน้าที่ของตำรวจ

อีกอย่างหนึ่งนะต้องขอแก้ข่าวด้วย
ว่าสารวัตรสิวเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว

ซึ่งจริงแล้วเนี่ยพี่สาวบอกว่าน้องชายก็คือสารวัตรสิวเนี่ยนะคะเป็นคนที่ครอบครัวยังสมบูรณ์นะ
มีภรรยามีลูกที่น่ารักไม่ใช่เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแบบตอนแรกที่เคยออกข่าวมา
แล้วนอกจากนี้อยากให้จัดงานให้น้องแบบสมเกียรติเป็นการภายใน
ขออนุญาตนะคะขอไม่ให้สัมภาษณ์ได้ไหม
อยากให้เป็นเรื่องของครอบครัวจริง
ไปดูเพจตำรวจสอบสวนกลางหน่อยค่ะคุณผู้ชม
มีการโพสต์คลิปซึ่งเป็นคลิปที่แสดงความอาลัยสารวัตรสิว

เป็นคนทำคดีสำคัญโอ้โหหลายคดี
ผู้บังคับบัญชาเองก็ไว้วางใจเพื่อนร่วมงาน
ผู้ใต้บังคับบัญชาเองก็รัก
ตลอดระยะเวลาการรับราชการมาเนี่ย
สารวัสสิวทำงานด้วยความซื่อตรงค่ะ
สร้างผลงานเยอะเลยอย่างคดีเสียโป้อะ
จับกลุ่มคดีเสียโป้จับกลุ่มอดีตนางเอกแยมธมนพันธ์น่ะ
คดีเปิดเว็บพนันออนไลน์ จับกลุ่มขบวนการขนยาเสพติดรายใหญ่ครับ

ใช่ตำรวจสอบสวนกลางก็เลยขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง

สำหรับพี่ซิลก็เป็น ตัวอย่างที่ดีในเรื่องของการเสียสละ
เป็นคนที่รักน้องรักทีม
เป็นคนที่จริงใจตรงไปตรงมา
ถ้า ลูกน้องเดือดร้อนโดนรังแก่เนี่ย
พี่สิวก็จะเป็นคนแรกเสมอที่ เข้าไปคุยเข้าไปเคลียร์ปัญหาให้
สิวเป็นคนน่ารักค่ะแล้วก็เป็นคนรักเพื่อนฝูงมาก
เวลามีปัญหากันก็จะช่วยเพื่อนก่อนเสมอค่ะ
ก็ถือว่าเป็นคนดีครับ ก็รักเพื่อนคนนี้มากครับ